ชาวนาแต่ละคนนั้นเป็นเหมือนคนสามคนในคนเดียวกัน
คือเป็นกษิกรทำไร่นาเป็นศาสนิกชนไปทำบุญที่วัด
และเป็นช่างผู้ผลิตงานหัตถกรรม ปั้น ทอ หล่อ ถัก จักสาน
เมื่องานเก็บเกี่ยวและนวดข้าวแล้วก็จะถึงฤดูของงานช่าง
เยาเรือนในชนบทจะเป็นแหล่งผลิตหม้อและหายกระดึงและระคัง
ผ้าฝ้ายและผ้าไหมกระบุงและกระจาดแต่ละชิ้นมักจะเป็นทั้งเครื่องใช้
เครื่องเล่นเครื่องประกอบพิธีกรรมและเป็นศิลปะในตัวของมันเอง
ตัวอย่างเช่นกล่องข้าวขวัญขันหมากเบงว่าววงเดือนตุงและลูกช่างฝิ่น
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน